แต่อันนี้คุณผู้ชมค่ะก็รอลุ้นเหมือนกัน

ล่าสุดนี้คุณแม่คนสวยอย่างสาวก้อยนะคะ
เขาก็ได้ออกโพสต์คลิปอวดพัฒนาการของลูกน้อย
อายุคันตอนนี้ห้าเดือนแล้วนะโอ้โหไวมากเลย
โดยมีว่าที่คุณพ่อค่ะคุณตูนอธิวรานี่แหละ
ให้กำลังใจอยู่ข้างแบบแนบชิดทีเดียว
ก้อยเองนะโพสต์บอกว่าเธอรู้สึกมหัศจรรย์มาก
ทุกครั้งที่ไปอันตราซาวน์นะแล้วก็ถ้าลูกคลอดออกมาเมื่อไหร่
ที่จะได้เห็นเขาคลานเขาพูดเขาเดินเขาวิ่ง
แต่กว่าจะถึงวันนั้นนะพ่อกับแม่เรียกชื่อหนูทุกวันเลยลูก
พอหนูออกมาเนี่ยจะได้จำได้นะคะ
อีกไม่ถึงสี่เดือนเนี่ยเราได้เจอหน้ากันแล้วเนาะ
ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ
จากแม่ก้อยจะเสียงสองแล้ว
งานนี้พ่อตูนโอ้โหเสียงสองเสียงสามก็มา

พุงแหลมมาก อีกสี่เดือนเจอกันนะคะคุณพ่อ เหมือนหนูเจ้าแอบออกมาทางนี้แล้วนะครับนี่ ยื่นสุดๆเลยครับ
รุ่งนี้ไปหาคุณหมอกันนะคะ พรุ่งนี้จะได้เจอหนูแล้ว เย่เย่แข็งแรงดีนะ ครับ ครับ น่ารักทีเดียวนะคะอีกสี่เดือนเจอกันก็ขอให้

พรุ่งนี้จะได้เจอหนูแล้วแข็งแรงดีนะ